เอกเอกเอก

ที่เธอไม่มาว่าถ้ามดดำมาจะไม่

เอ้าคุณดูแล้วกันคุณคำเตือนของคุณว่า
ว่าวันนี้เรามีคุณแขกรับเชิญมา
เพื่อจะเป็นเพื่อเพราะว่าเรามีข่าวของเธอในข่าวแรกในวันนี้นะฮะ
ตัวที่เป็นข่าวทางรายการจึงเชิญมาค่ะ
นี่ขอเชิญพบกับคุณคิมคาเดเชียนค่ะ

Help me เลยเหรอ Help me. เออ

ตัวจริงนะคะผมยาวใส่แว่นแล้วก็มี

เห็นมีคอนเสิร์ตอยู่ร่างทรงคนเขียนเพลง

ข่าวหน้าหนึ่ง นี่หน้าหนึ่งจริงนี่ไง

แตกต่างกันตรงไหนนะคะ
คิมคาเดเชียนไม่ต่างเลยค่ะคุณคิม

วันนี้เรามีข่าวล่าสุดนะคะ

นี่คือวางแผนกันอย่างดีเลย

หลายร้อยล้านบาทไทยมานะฮะ
ถ้าเป็นมูลค่าของของนี่ก็คือเท่าไหร่วะเนี่ย

ปล้นชิงทรัพย์ที่บ้านพักหรูที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส
ทรัพย์สินไปประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะหรือว่า สิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยค่ะ
คิมคาเดเชียนวัย สามสิบห้า ปีถูกโจร ห้า ราย
แต่งตัวเรียนแบบตำรวจและใส่หน้ากากปกปิดใบหน้า
บุกปล้นที่บ้านนี่เขาใส่เสื้อป่ะเนี่ย
เสื้อจะใส่เสื้อสีเนื้อไง
ได้ใช้ปืนจ่อศีรษะและเขย่าตัวเธอแล้วเอาเธอไปขังไว้ในห้องน้ำ

ส่วนแคนเย่เวสซึ่งกำลังขึ้นแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่
บอกกับแฟนคลับแบบกระทันหันว่าผมขอโทษครอบครัวมีเรื่องฉุกเฉิน
จากการปล้นดังกล่าวได้ฉกทรัพย์สินมูลค่าที่มีค่าของคิมไป

มูลค่าร่วมกับร่วมประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สี่ร้อย ล้านบาท
และเมื่อตำรวจได้เข้าสอบสวนพบว่าก่อนที่โจรจะเข้าถึงตัวคิมได้
พวกเขาได้จับบอดี้การ์ดมัดมือมัดเท้าเอาไว้
แล้วก็บุกเข้าไปในห้องคิมเพื่อจี้ป้นดังกล่าว
หลังจากเกิดเหตุโจรก็หนีไปนะคะ
ถ้ารู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหนมีบริการอย่างไรขึ้นไปป้นตรงไหน
ก็คือรู้หมดเลยรู้หมดเลยทุกอย่างเลย
ไม่ได้ไปแบบว่าแรนดอมหรือว่ามั่ว

ใช่แล้วก็ป้นลูกเทศมนตรีลูกสาวเทศมนตรีที่
กำลังนั่งอยู่ในรถรู้เลยว่าใส่เครื่องเพชรอะไรไปแล้วก็หยุดรถแล้วก็ป้น

แหมดูไฮโซไฮโซไทยสิไฮโซไทยถึงเวลาไปถึงที่
ประโคม นะ มีบริการ เขางาน ปกติพี่ปิ๊ปปี้เวลาไปงานเต็มที่อยู่แล้วอะแม่

แม่ชมพู่ล่ะ กระเป๋าใบละเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็ต้องจัดเต็ม เออก็ต้อง นางก็ต้องหิ้วไปไม่ต่ำกว่าใบละห้าหก
อันนี้อย่างแม่คิมนี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เหรอแบบให้นาง

เสื้อผ้าอาจจะมีสปอนเซอร์มีอะไร
มีนะแต่เพชรเขาจะให้ใส่ที่ในงานมั้ยเขาจะไม่ให้เอามาเก็บไว้เอง
นางคงเอาไปเอง นางมีอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าอันนี้ก็คือไม่น่าจะขนไปมากเป็นสิบล้านขนาดนี้ จะขนเข้าประเทศยังไงว่าเป็นสิบสิบล้าน
ก็ต้องทำทำทำประกันไว้ แต่ที่เห็นบางคนก็ไม่ไม่ไม่โหลดนะคะ ก็คือแบบเก็บไว้กับตัวตลอดอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่บางคนที่มันต้อง declare นะครับพวกเพชรพวก
ใช่ต้องดีแคร์ก่อนเอาเข้าเพื่อจะได้เอาออกจะได้ไม่
ไม่ได้บอกว่าเป็นการลักลอบออกไป เออแต่จริงๆเป็นการเป็น security ของการ ใช่ไหมล่ะ
Declare เนี่ยเป็น security นี่ขนาดมีบอดี้การ์ดนะ อ๋อนั่นน่ะ
แล้วมันจับมัดมือมัดเท้ามันมาห้าคนบริการมีกี่คน
แสดงว่ามีแค่ เขาอาจจะแบบ อาจจะไม่กี่คนไหม

ตัวใหญ่มากเหมือนนักเล่นบาสประมาณเยอะเหมือนกันสี่ห้าคน

เมื่อกี้ที่นางอุ้มนางนางมีลูกก็เหรอ?
มีสิมีแต่แฟนเย่ไง ไป นางเอาลูกไปด้วย

แค่นั้นแล้วเรียลิตี้นั้นทำอะไรคะ?
ก็เป็นชีวิตของนางกับแม่แล้วก็ทะเลาะกับน้อง
แล้วก็มีแฟนแล้วก็ที่ดังมากคือคลิปหลุดที่มีเพจกันกับแฟน

ดังมากแล้วตอนนี้ก็แต่งงานกับแคนเย่ซึ่งดังมาก
เป็นเทพแห่งแรปเปอร์ ใครก็ต้องตาม

ไปแบบเป็นปรากฏตัวในหนังบางเรื่องรายการบางอัน

คุณคิดดูดิคนที่ไม่ได้เป็นนางแบบไม่ได้เป็นอะไร
แล้วคนประกบตามขนาดนี้
ได้แต่งตัวแฟชั่นแบบได้แต่งตัวแบรนด์เนม

หน้าเนอร์ทุกอย่าง เป๊ะหมด อ่า หลังๆนางก็ ตัดเองเพราะว่าสะโพกนางใหญ่

เวลาที่แบบออกแบบอะไรก็แล้วแต่ไป ร่วม กับเขา ไปไป นี่นี่ นี่ไปด้วยกันดูชุด เซมา

เห็นแบบเหมือนเซ็นต์รอแรงนางก็ไปออกแบบให้เขาตลอดนะ

คุณนี่ฉัน ฉัน คุณแม่

ค่ะเซเลบเซเลบขบ
มีคนเขียนมาบอกอย่างนั้น เหมือนชายยิ่งศักดิ์เหรอ?

นี่เอามีคนบอกเป็นคิมหรือเสกโลโซ
แม่เอามีให้เสียงหัวเราะแต่เช้าแองจี้

นี่เป็นผลแห่งการนอนน้อยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราพยายามจะบอกท่านผู้ชมว่ามีเวลานอนกะรุนานอน
เถอะฮะถ้าผมนอนน้อยแล้ววันนี้เราก็มีตัวอย่างให้ดูว่า
สติมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันจะหลุดรั่วไปอย่าง
มามาอีกหนึ่งข่าวไทยรัฐหน้าหนึ่งวันนี้ไม่พูดถึงข่าวนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากแม้กระทั่งเฟอรารี่ก็จมเลย
สภาพการจราจรบนถนนงามวงวานเชิงสะพานข้ามแยกพงเพชรฝั่งมุ่งหน้าถนนวิภาวดี
น้ำท่วมขวางสูงแบบเกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะหลังจากฝนตกกระหน่ำมาอย่างหนักเลย
ทำให้รถเก๋งส่วนใหญ่เมื่อวานนี้ที่ขับรถสัญจรไปในย่านนั้นเนี่ย
เรียกว่าจอดตายกันหลายคันเลยทีเดียวแล้วไปไม่ได้จริง
หนักสุดเขาบอกอยู่ที่หลักสี่

เจอป่ะ เมื่อวานนี้กลับไปกี่ชั่วโมงคะแองจี้จากวิภาวดี

หนักสุดค่ะเพราะว่าออกจากไทยรัฐไปใช่ไหมคะ

ก็ตอนแรกทุกทีไปถึงออฟฟิศประมาณไม่เกินชั่วโมง
จริงจากไทยรัฐก็อยู่ประมาณแยกสุธิศาล
ไปตรงประมาณแจ้งวัฒนะปากเกร็ดตรงแถวเมืองทอง

ตั้งแต่ช่วงเย็นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ

ใช่ขาออกที่ไปดอนเมืองเนี่ยคือติดหมดเลย

สักห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนไปแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วดอนเมืองมีไฟล์ทออกค่ำดึก

แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพแล้วก็เกิดน้ำท่วมสูงก็หกสิบเซนติเมตรทั้งฝั่งขาเข้าขาออก
ทำให้รถเล็กบางส่วนก็ไม่สามารถเคลื่อนตัวไปได้นะคะ
แล้วก็มีรถจอดเสียหลายคันส่งผลให้เกิดปัญหารถติดยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะ
เช่นเดียวกับที่ถนนงามวงวานคุณผู้ชมค่ะเชิงสะพานข้ามแยกพงเพชร
แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพก็น้ำท่วมขังสูงถึง หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้เลย
แล้วก็เมื่อวานนี้ติดจริงพี่เขาเรียกว่าน้ำท่วมขังรอการระบาย
ก็ถนนพระรามหกกำแพงเพชรสองถนนแจ้งวัฒนะก่อนถึงแยกหลักสี่
ถนนผนโยธินแยกเกษตรนี่ดูสิ พราวแพรว
นกรุงเทพนนท์แยกวงสว่างติวานนท์นะรัชดาพิเศษด้วยตรงหน้าศาลอาญาเมื่อวานก็ติดนะคะ
ถนนงามวงวานหน้าตลาดพงเพชรถนนเทศบาลสงเคราะห์
ถนนตรงแถวทางด่วนแจ้งวัฒนะติดหมดเลยค่ะเรียกว่า
แต่ในย่านบ้านพี่พวกเพลินจิตชิดลมไม่ติด
ไม่ติดเลยเพราะว่าคนคาอยู่รอบข้างนอกหมด
เมื่อวานนี้เพราะเอิญได้ดูไอจีของคุณกรนรงเดช
แล้วเขาก็มอง นี่ คือ อยู่บนถนนพระราม เก้า ใช่ไหม สวยงาม โอ้โห แน่นมาก
คุณดูง่ายแล้วกันว่าเมื่อวานรถจะติดหรือไม่ติด
เมื่อวานคุณกรนรงเดชเขาถ่ายลงมาจากมุมสูงเนี่ย

มีตรงกลางสุดนั่นก็คือเส้นที่เข้าเมืองจะแบบรถจะห่างสุด
แต่ขอบนะฮะนั่นคือนั่นที่เห็นเป็นจุดนั่นคือไฟรถทั้งนั้น

แค่ไปจากไทยรัฐแล้วก็ไปกลับรถหน้าเซ็นทรัลตรงนี้

จะไปแกมมี่ใช่ใช่เหมือนกัน

เออมันเบียดคนไม่ได้แล้วต้องตรงไปอย่างเดียว
แต่ตกแต่แถวนี้หรือเปล่าเพราะเมื่อวานหนูกลับมาจากชนบุรี

เอาเข้าเธออยู่ตรงนั้นก็ไม่สิเธอก็ไม่ต้อง บางจุดก็ค่อนข้าง คลี่คลายน้ำน้ำเริ่มแห้งแล้ว
แถวเส้นแจ้งวัฒนาใช่ไหมคะทุกทีที่แบบเมื่อวานคือ แห้งเร็วน้ำแห้งเร็ว
มันเมตรกว่านะพี่ใช่มันเมตรกว่า
คือมองไม่เห็นขอบถนนเลย
เจ้าหน้าที่เขาเร่งการ เออมีคนส่งไลน์มาบอกว่าคอนเสิร์ตสามสิบปีอัศนีวสันต์ยังอยู่กันอีก
ไม่คิมประชาชนบอกพี่โต๊ะวสันต์หรือเปล่า

ชมรีบทักด่วนเลยค่ะคิมคาเดเชียนมาใช่ไหมคะแองจี้จะถอดวิกออกทันที คิมค่ะ นี่จริงๆต้องบอกว่าไลน์ที่ ส่งมา มีหลายคนที่เป็นแฟน รายการประจำมากๆนะ พี่คนใส่เสื้อดำชื่ออะไรชื่อคิมไงคะ อุ้ยเขาจำหนูไม่ได้อะ ถูกผี บ้า อืม

อย่างคุณจันทรานี่เห็นทุกวัน
โดยเฉพาะถ้าคุณหนุ่มมาคุณจันทาจะทักมาบอก
คุณจันทรานี่แบบส่งทุกวันจริงนะเนี่ยโอ้น่ารัก
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้ว
มีเด็กคนหนึ่งที่ไปรอรถไฟฟ้าอยู่ที่สิงคโปร์
แล้วก็ในที่สุดเบียดไปมาตกไปตรงรางรถไฟฟ้า

ทุกวันนี้เขาก็เหลือครึ่งเดียวของตัวจะเป็นเด็กที่เรียนเก่ง
วันนี้มีเหตุสลดจริงฮะอีกหนึ่งข่าว
นักเรียนไทยซึ่งที่เด็ดสุดเนี่ย

เด็กคนนี้เป็นเด็กไทยที่เรียน เก่ง ที่สุดในชั้นฮะนี่ เลย

เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง
แต่ปรากฏว่าดวงชะตาเนี่ยก็พลิกผันไป
ทำให้เธอเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าหญิงนิทาเนี่ย ตลอดไป
โอกาสรอดเนี่ยคุณหมอบอกเลยว่า

นางสาวอรุณรัฐเจตนาธรรมจิตนะฮะ
นักเรียนหญิงชาวไทยอายุของเขาเนี่ยสิบหกปี
กำลังสู้กับความเป็นความตาย
หลังประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนได้รับบาดเจ็บสาหัส

จนเขาต้องผ่าตัดสมองแล้วถึงสองครั้ง
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในสิงคโปร์
ขณะที่พ่อของเขาเนี่ย
ตอนนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาหวังได้คือปฏิหาร
ปฏิหารว่าลูกของเขาเนี่ย
จากเจ้าหญิงนิทาจะฟื้นขึ้นมาไหม
คือแพทย์เนี่ยก็บอกคุณพ่อแล้วก็บอกทางครอบครัวเลยว่า
โอกาสจะรอดอย่าไปเลือกพูดถึงฟื้นนะ
โอกาสจะรอดมีแค่ครึ่งเดียว
ถ้าห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยคือต้องรอปฏิหารอย่างเดียวแล้วนะครับ

ผู้เป็นพ่อของน้องนางสาวอรุณรัฐ

ไปเรียนต่อแสดงว่าที่บ้านเขาก็ต้องมีตังค์พอสมควร

รู้ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง

ลูกสาวก็ออกจากที่พัก
เพื่อจะเดินไปทำกิจกรรมในที่โรงเรียนด้วยนะ

โอ้ my god สงสารสงสาร นะฮะ
แล้วก็อยู่ดีเนี่ยมีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ย

ขณะที่เธอเดินข้ามไปยัง ป้ายรถประจำทาง

ออกจากหอพักเนี่ยช้ากว่าน้องเขา

แล้วก็เขาออกไปก่อนเนี่ยไม่ใช่จะนานนะฮะ

แล้วก็มีชายคนหนึ่งซึ่งจำเครื่องแบบชุดนักเรียน

แต่ตอนนั้นนางสาวอรุณรัฐเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง

เป็นเด็กคุณคิดดูว่าเด็กซิงคโปร์ยังเรียนแพ้เด็กคนนี้เลย

เหลือแต่เพียงร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็ส่วนรองเท้าของนางสาวรุนรัฐน่ะ

แรงมากนะ กระเด็นไปอยู่บนฟุต

ทางด้านสเตจตามแจ้งว่าโฆษกกอง
ป้องกันภัยพลเมืองของสิงคโปร์กล่าวว่า
เจ้าหน้าที่กองเนี่ยได้รับโทรศัพท์
แจ้งเหตุประมาณหกโมงห้าสิบด้วยนะพี่

มีเด็กสาววัยรุ่นโดนรถชน

เนี่ยนะฮะและเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวน

หมายเรื่องการขับรถเขาแรงมากเลยนะ
แต่คือทั้งหมดที่ชนคือเขาผ่าไฟแดงถูกไหมคะ?
แต่เด็กคนที่ตกรถไฟรถไฟฟ้า

ที่นู่น ไม่มีใครมาช่วยเลย
ทุกวันนี้คือคุณพ่อออกเงินแล้วเป็นเด็ก
ถ้าสมมุติพวกคุณได้มีเวลาที่พี่ท้อพี่เครียด

แล้วเขาจะพูดไงไม่เห็นเป็นไรเลยพี่วันนี้แค่หนูไม่มีขา อืม
คือนางจะยิ้มบวกนางบอกว่าถ้าสมมุติเด็กคนนี้รอดเนี่ยเขาบอก
ความคิดของเด็กเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบวกไปเลยเหมือน
คนที่ตัวเรามองเปลี่ยนเลยนะมันจะเปลี่ยนไปเลยทันที
แต่นี่เห็นแล้วสงสารจัง
อันนี้ก็เกี่ยวกับนักเรียนใช่ไหมคะอีกข่าวหนึ่งเนี่ยของพี่เหมียวเนี่ย
นี่ค่ะเป็นอยู่ตรงไหนเนี่ย
สาวม๕นี่นะคะพาดหัวอยู่ข้างบนค่ะ
นี่ก็คือสาวมห้าโรคจับอาจารย์หนุ่มชกหน้าอก
ตบด้วย จากกรณีที่มีนักเรียนหญิงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาท ฮะ
ได้โพสต์รูปรอยฟกช้ำบนหน้าอกของเธอ
ระบุว่าถูกฝ่ายถูกครูฝ่ายผู้ปกครองทำร้ายร่างกายด้วยกัน
ตบกกหูต่อยหน้าอกหลายครั้งจนได้รับบาดเจ็บ
และได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีครูคนดังกล่าว
ผู้สื่อข่าวได้ไปเลยไปด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ทราบว่าเด็กนักเรียนหญิงคนดังกล่าวนี้เรียนอยู่ชั้นมห้าอายุสิบหกปี
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานู้นนะคะ
เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งตนเองเดินทางมาโรงเรียนเพื่อจะสอบ
แต่อาจารย์ผู้ชายที่เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองไม่ให้ตนและเพื่อนเข้าโรงเรียน
ต้องให้อาจารย์รายวิชาที่จนจะสอบลงมารับตัวไปสายไง
เมื่ออาจารย์รายวิชามาถึงตนก็เข้าไปคุยด้วย
แต่มีเพื่อนนักเรียนที่มาด้วยกันบอกว่าจะขอส่งงานด้วย
อาจารย์ฝ่ายปกครองคู่กรณีก็เลยบอกว่า
เนี่ยยังไงจะมาส่งจะมาสอบหรือจะมาส่งงาน
ตนก็เลยตอบไปแบบตะคอกว่าจะมาสอบ
อาจารย์ฝ่ายปกครองก็เลยโดนตรงเข้ามาตบที่กกหูซ้าย

อาจารย์ก็เลยกระชากคอแล้วก็ชกที่หน้าอกหลายครั้ง
ตนจึงต่อสู้ป้องกันตัวและเกิดการชุลมุนกันขึ้น
จากนั้นก็แยกกันตนจึงเข้าไปทำการสอบ
พอสอบเสร็จก็ให้พ่อเนี่ยพาไปแจ้งความกับตำรวจ

ทางด้านอาจารย์ผู้ปกครองคู่กรณีนะคะได้เดินทางมาให้ข้อมูล
คณะกรรมการสอบสวนยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำ

แต่เด็กกลับสวนเข้ามาทำร้ายตนก่อน

ยืนยันว่าไม่ได้ตบไม่ได้ต่อยเด็กแต่อย่างใด
แต่ยอมรับว่าตอนนั้นตัวเองก็มีอารมณ์นะฮะ
ทีนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคุณถวันตันธีรพงศ์

ต่างอ้างว่าอีกฝ่ายนั้นทำร้ายก่อน

จากการสอบถามพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มีความเป็นไปได้ว่า

ซึ่งจะใช้เวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ครับผม
และทางครูผู้ครองนั้นจะต้องเรียกมาสอบอีก

ซึ่งหากผลสอบออกมาว่าครูมีความผิด
ไม่ร้ายแรงตนก็จะต้องมีหน้าที่ดำเนินการ
แต่ถ้าร้ายแรงต้องนำเสนอหน่วยเหนือขึ้นไป

จริงมันทั้งสองฝั่งนะถ้าถามหนู
เด็กเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดอันนี้เด็กก็พูดเอง

ตัวเองผิดแต่อาจารย์ก็ทำเกินกว่าเหตุอันนี้ที่เด็กที่เด็กพูด
แต่ทุกวันนี้คนเรามันเครียดกันง่ายขึ้น

อารมณ์ใช้อารมณ์หมดเลย ไปอ่านกันเอาเองแล้วกันเขาบอก
สาวยูกันด้าเนี่ยเครียดเพราะอะไรรู้ไหม

เครียดได้ขนาดนี้เลยวูบเดียว

ท่านผู้ชมฮะเรามีรถไฟลอยฟ้า
เรามีรถไฟฟ้ารถใต้ดินเรามีแล้ว
อีกหน่อยรถเจาะภูเขาเราก็มีแล้ว

วันนี้ประเทศจีนเนี่ยเขาทำรถไฟแขวนแล้ว
ซึ่งมันจะถูกกว่าการก่อสร้างรถไฟใต้ดินห้าเท่า
ใน มันจะอยู่ในอากาศแล้วก็หนึ่งหนึ่งโบกี้เนี่ยสามารถจุคนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นไงจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ แต่มันจะอยู่บนอากาศเลยใช่ไหม
เอาละครับเราไปกันสักนิดนึงที่ประเทศจีน
รถไฟความเร็วสูงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรานำเสนอกันไปเนี่ย
ต่อไปนี้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่
ที่มันจะเท่าเครื่องบินนะน่ะ พุ่งแป๊บเดียวถึงเลยอะแล้วอันนี้จะเร็วไหมคะ อันที่พี่บอกไว้
แต่อันนี้มันไม่ได้เร็วแต่โอเคล่ะมันสำหรับในกรุงเทพมหานครว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ไม่ได้ช้ามันก็คือประมาณรถไฟฟ้า
ถ้าไม่ติดนะเร็วถ้าหกสิบกิโลเมตรแป๊บเดียว หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็ว ถ้าสมมติกรุงเทพ ในในในถ้ามันเกิดขึ้นในกรุงเทพแล้วโอเค ในเมือง อ่า เพราะรถมันติดในกรุงเทพ
มันเป็นรถไฟแขวนซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบตเตอรี่ลิเทียมนะฮะ
สามารถวิ่งได้ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเมืองเฉินตูถ้าคิดถึงเมืองเฉินตูเราจะคิดถึงหมีแพนด้า
เป็นสถานที่เพาะพันธหมีแพนด้าซึ่งส่งคุณนายม้า
ไปคุณนายม้าก็ไปตีกับนางหมีแพนด้าอีก นางจะไปดูนางจะไปดูศิลปะวัฒนธรรม
มันน่ารักจริงมันต้องไปดูอย่างนี้นะฮะแต่คุณแน่ว่าใครใครว่าใครว่าใคร
จริงมันน่ารักจริงเหมือนคุณ

พี่เหมียวอยู่คนละแท็กเหรอคะจริง อยู่คนละแท็กกับเขา

เมืองเฉินตูเนี่ยเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเนี่ย

ทำหน้าเป็นหมีแพนด้า น่ารักอะ
บบรถไฟแขวนนะครับขบวนแรกของประเทศจีน
ระยะทางที่เขาทำเบื้องต้นแค่สามร้อยเมตร
โดยผลจากการทดสอบเนี่ยบอกเฮ้ย
คือเริ่มต้นที่เดี๋ยวเขาจะทำเพิ่มไปเรื่อย
โดยผลจากการเริ่มต้นมันเป็นที่น่าพอใจ

มันเคลื่อนด้วยพลังงานแบตเตอรี่ลิเทียม

ก็หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละ
หัวหน้าคณะออกแบบโครงการรถไฟแขวน
เปิดเผยว่ารถไฟสามารถบรรจุผู้โดยสารเนี่ยมากถึงนะ
คุณเห็นขบวนหนึ่งไหม หนึ่งร้อยยี่ ค่ะ

ต้นทุนเนี่ยในการสร้างรถไฟฟ้าคันนี้รถไฟขอโทษนะฮะ
รถไฟแขวนประหยัดกว่ารางรถไฟใต้ดินมากถึงหนึ่งใน

มันประหยัดกว่ายังไงมันก็ต้องมีรางเหมือนกัน
หรือถ้าสมมุติในอนาคตพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้
จะได้ประหยัดกว่าหนึ่งในแปด
คือถ้าสมมุติผลิตจำนวนมากขึ้นมันจะถูกลงไปอีก

ที่สำคัญคือแบตเตอรี่ลิเทียมเนี่ยมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อเพิ่มการทดสอบเลี้ยวขึ้นเนินปฏิบัติการอื่น

และยังจะต้องทดสอบการวิ่งอีกเป็นระยะทางนับหมื่นกิโลเมตรนะฮะ
เบื้องต้นแค่สามร้อยเมตรแต่จริงแล้วมันจะต้องวิ่งให้ได้เป็นหมื่นกิโลเมตร
เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพก่อนนำออกให้บริการอย่างเป็นทางการ
รถไฟแขวนเนี่ยเป็นรถไฟแบบรางเดี่ยว
ที่มีแค่ล้อสำหรับวิ่งบนรางเหล็กจ้ะ
คือเกาะมาแค่นั้นเอง ถูกแล้วแล้วแขวนผู้โดยสาร ฮะ อยากเห็นสถานีมันนะ

อย่าบอกว่าสถานีเขาคงทำ ไม่ลอย ไม่ลอยสิ
แล้วพี่เขาบอกรถไฟรถไฟแขวนขบวนแรกเนี่ยมันเคยถูกสร้างมาแล้วนะ

เยอรมันเคยแล้วมีไหมคะเยอรมันไม่มี
มันยังมีอยู่นะที่แปรตัน มันมีอยู่เป็นสั้น เป็นเป็น
เป็นช่วงสั้นแน่เลยอะเพราะว่าไม่รู้ไม่
ซึ่งเขาให้บริการแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันเขาบอกยังมีอยู่

ประเทศจีนเนี่ยเอามาพัฒนาให้มันไกลแล้วให้มันโตกว่าเดิม
ให้มันยาวแล้วก็ได้ตอบโจทย์กับประชากรที่มันมากเพิ่มขึ้นทุกวัน
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ารถไฟแขวนที่ประเทศจีนเขาจะทำ
ทดลองออกมาสำเร็จจะแบบยาวขนาดไหนก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับ
นี้กลับมาที่เรื่องการท้องของคุณผู้หญิงใช่
สูตินรีแพทย์สหรัฐนะคะอันนี้เป็นข่าว
ว้าวหน้าเจ็ดนี่ไทยรัฐ แพทย์ของสหรัฐนั้น
ให้ความรู้ใหม่กับพวกเราว่าผู้หญิงท้องคนไหนที่มีอาการแพ้
ขึ้นเห็นวิเวียนอย่างหนักอ้วกแตกอ้วกแตนเหมือนในหนังเนี่ยนะฮะ
จนคนจับได้เนี่ยนะฮะว่าท้องในหนังจะบอกอ้าท้องแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
แสดงว่านรกในคันนั้นแข็งแรงและสามารถจะคลอด
อ่าเป็นดีไปนะฮะมีโอกาสน้อยมาก
ที่จะแท้งถ้าหากคนไหนที่แพ้เนี่ยอาการโอ๊กอักที่ว่าจะเกิดขึ้น
กับสตรีมีคันตั้งแต่คันเดือนที่สี่หรืออ่อนเป็นต้นไปเนี่ย
ทำไมบางคนเป็นมากบางคนไม่เป็นบางคนเป็นมิดเดียว
สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าทารกในครรภ์นั้นได้รับการคุ้มภัย
จากสารพิษและเชื้อจุลชีพในอาหารและเครื่องดื่มที่แม่กินเข้าไป

สมัยก่อนเราดูสิคนโบราณ
จะมีคำนึงว่าท้องแล้วจะแพ้ท้อง
แต่ทุกวันนี้เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปดูสิทุกวันนี้ไม่เห็นจะแพ้

แล้วญาติหนูมีอยู่คนนึง
แพ้ท้องเหม็นสามีค่ะ อ้อมอ้ ต้องไปไล่ไปอยู่ที่อื่น อ๋ออันนี้เยอะอันนี้เยอะ อมพิยดาก็เป็น น้อยใจอู้เอหน่อยก็เป็น อ๋อเหรอ
แล้วเขากินอะไรไปถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ

เขาบอกฮอร์โมน ฮอร์โมนเปลี่ยนฮอร์โมนเปลี่ยน

ลังจัดการกับกับร่างกายตัวเองอยู่อย่าไปกินยา

ไม่ใช่วิถีธรรมชาติ เพราะอันนี้เขาบอกว่าดีต่อลูกด้วย

เขาบอกว่าที่เป็นมีอาการขึ้นเหียนเนี่ย

มีการแท้งไม่มีแล้วลูกออกมาก็แข็งแรงแล้วก็คลอดโดยธรรมชาติ

อีกหนึ่งข่าวค่ะก็บอกว่ากรมการจัดหางานนั่นเลงออกระเบียบอาชีพสงวนสำหรับผู้สูงอายุ

เรียกว่าสนองนโยบายของทางรัฐเลย
นายสิงหเดชชูอำนาจอธิบดีกรมการจัดหางานก็กล่าวหลังจากที่เข้าปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกเลยนะคะ
บอกว่าจะเน้นมิติใหม่ส่งเสริมการมีงานทำโดยเฉพาะการหางานผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาต้องพัฒนาให้มีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับช่องทางการร้องทุกข์ด้วย

ซึ่งก็จะต้องพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้มันทันสมัยแล้วก็รองรับกับการปฏิบัติงานได้
เน้นการทำงานในท้องถิ่นตามความสมัครใจค่ะ
แล้วก็ได้เตรียมรูปแบบการจ้างงานของประเทศสิงคโปร์เอามาศึกษาเลย
คือเอามาขับเคลื่อนความคิดในการออกแบบการจ้างงานเฉพาะของผู้สูงอายุเลยทีเดียวนะคะ
โดยอาจจะออกเป็นลักษณะงานและอาชีพสงวนสำหรับผู้สูงอายุ

ก็ต้องเป็นงานเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมเป็นการเฉพาะอย่างเช่นไกด์ท้องถิ่น
เลี้ยงเด็กแล้วก็การทำขนมโบราณพวกนี้ด้วย
ส่วนงานด้านต่างประเทศแล้วก็การนำเข้าแรงงานต่างด้าวก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะคะ
กรมการจัดหางานต้องเร่งจัดระบบให้มีประสิทธิภาพ
เพื่อป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์และการหลอกลวงแรงงาน
ส่วนการดูแลแรงงานต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยทำ
ก็ต้องดำเนินการตรวจจับอย่างต่อเนื่อง
ไม่แต่จริงแล้วสำหรับผู้สูงอายุถ้าสมมุติเราไปประเทศญี่ปุ่น

ว่าคนญี่ปุ่นคนอย่างหกสิบเจ็ดสิบเขาก็ยังทำงานกันอยู่

เขาจะทำเป็นแบบว่าอะไรที่เป็นแบบว่าแฮนดเมนด์ มีมีเขา
เขาจัดเอาไว้ให้คนสูงอายุเขาว่าได้ยังมีประโยชน์แล้วเขาก็ไม่เครียด

มันจะพอเลี้ยงไปจน วินาทีสุดท้ายของชีวิตอ๋อใช่

ฝากสิลองไปนั่งรอดอกเบี้ย
ทำงานต่อไปเรื่อยอย่างนั้นหาอะไรทำ

ท้ายของชีวิตแล้วถ้าอายุยืนมาก

ทำงานได้น้อยลงเรื่อย แต่กินเท่าเดิม อีกสิ่งหนึ่งคือบอก

เองก็ใกล้แล้วหรือเปล่า พี่ม้าหายไปไหน
อยู่ค่ะ อ๋อม้าไปฝึกจิต นี่ไงใช่ใช่ใช่กับพี่ อุ้ยแล้วแบบว่า ตกใจนี่ไง นั่งสมาธิอยู่อะเมื่อวานนี้เห็นอะ รุนแรงแบบว่าจริง
แล้วก็สั่งสอนด้วยนะสอนเราด้วยสอนเราด้วย
สอนว่าสอนว่า ว่าเวลาที่เรามีความโกรธอะไรก็ให้
มองให้มองมาในจิตแล้วก็จะรู้ว่าเราไม่มีสิ่งใด
ควรจะโกรธ กับพี่จี้อัชราพันธ์เมื่อวานน้องเห็น
นี่คุณนายม้าไปฝึกจิตเห็นไหมล่ะ
นี่ คุณแม่ไปปฏิบัติ ผมเหมือนกันเลยสองคน นิ่งเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวกลับมา กลาย นิ่งเลยไม่ด่าใคร
เลย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สาวๆ เหมือนฝาแฝดมาก นางบอกว่า
เรื่องราวต่างภายนอกแก้เท่าไหร่ไม่มีวันจบ
จะจบก็ภายในจิตของเราโอ้

เข้าถึงเข้าใจทุกเรื่องขอแผ่เมตตาค่ะ
จากการดูจิตให้แองจี้เอ้ยไม่ใช่ทุกคนมีความสุข

แล้วนางบอกอโหสิกรรมให้กับทุกคนนี้
เออ อ๋อรู้แล้วเราพอจะรู้แล้ว

ปฏิบัติเอานั่นแหละสงบจิตสงบใจเราแก้คนอื่นไม่ได้ไงแก้ที่ตัวเองอะไร

เขามีคิวละครมีอะไรแบบ

ก็
อ้าวมา กำลัง กำลังเคลียร์กันเรื่องอะไรคะก็คือ
ไปเดินเฉิดฉายเนอะเธอเนาะไปใส่ชุดแบรนด์เนมเดินไปเดินมา

คนก็ไปถามเขาเพราะว่าตอนนี้เขามีภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ

ชื่อเรื่องเป็นภาพยนตร์ของเขายี่สิบใหม่
ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์น เล่นกับใครเป็นพระเอกอะ อ๋อ พี่ก้องสารัต อ๋อยี่สิบใหม่กลับไปยี่สิบใหม่อีกทีนึง ใหม่ยูเทิร์นไว
๒๐ใหม่เป็นภาพยนตร์หวย
ที่ผ่านมาแบบโอ๊ยไม่เห็นไปเฉิดฉายตามงาน

อันนี้คนไปถามถึงเรื่องกระแสภาพถ่ายที่เขาถ่ายกับพี่จอร์จทาดาก่อนนะคะ

เขาบอกโอ๊ยนานมากแล้วนะคะนานมาก
นายแบบนานแบบว่าเป็นนิทัศกาลที่นานมาแล้ว

เป็นรูปลงรูปพริกรัวเลย
นี่เองมันอย่างคิดว่าโป๊อะไรไม่ได้โป๊อะไรเลย

อันนี้นะว่าโป๊ไหม จริงของพี่จอร์จเขาถ่าย

ชอบเป็นคนที่แบบถ่ายรูปแบบ ได้ใจอะ

น้องใหม่บอกว่าเสียดายมากเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นตัวใหม่เองก็ถ่ายบ่วงอยู่ในกองละคร
รวมถึงงานโฆษณาต่างที่ใหม่ต้องให้คิวไปถ่ายด้วย
และอย่างที่ทราบว่าช่วงนี้งานใหม่ค่อนข้างแน่นจริงค่ะ
ซึ่งใหม่เองก็พยายามทำให้ได้วันละสองงาน
เพื่อจะให้ทุกงานดำเนินไปได้

เขาก็บอกว่าจะพยายามทำให้ได้สองงาน
แสดงว่าเกี่ยวกับคิวของเราที่ไม่ว่างใช่ไหม
เพราะว่าหลายคนมองไปถึงขนาดว่า

เขียนอะไรคะเปิดอย่าลบอย่าลบ

ว่าติดละครจริงติดบ่วงค่ะ
เพราะว่าบ่วงเนี่ยเร่งถ่ายมากแล้วใหม่ก็หวัง

ฉันเจออยู่ไงเดี๋ยวเขามาทำให้คอนเสิร์ตหกสองคอนเสิร์ตร้านตลับ

เบอร์หนึ่งเลยที่ยังความสัมพันธ์ดีมากเหรอคะ

เอาไว้ลุ้นปีหน้าเนอะอาจจะได้เห็นเราไปตามงาน

อยากจะไปเดินด้วยนะคะจะได้ไปโพสต์

เพราะว่าใหม่เองก็ทำงานในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ

น้องชอบคำถามนี้มาก

เขาถามว่ามีโอกาสจะไปเมืองนอกอีกไหม

เพราะนางใช้เงินเหรอ คุณแม่บอกว่าให้ตั้งใจ
ทำงานในเมืองไทยให้ดีก่อนทำผลงานให้แฟนได้เห็น
เพราะว่าบัญชีรายรับรายจ่ายนี่หนักหน่วงมากห้ามเดินทางคุณแม่สั่งไว้
นางซื้อกระเป๋าสู้ตาย โอ้ เนี่ย เอาเลย
แต่เขาบอกเขาแอบอ้อนคุณแม่นะเขาบอกว่าเขาจะพาคุณแม่ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดคุณพ่อ
แม่นางบอกว่าไงรู้ป่ะแม่นางบอกว่านางซื้อกระเป๋าแบบวันดีคือดีนางก็ซื้อชาแนลมาให้แม่นางถือนะ
แม่นางก็ไม่อยากจะถือวันนี้คือดีนางก็ซื้อแอร์เมสให้แม่นางถือนะ
นี่ไงก็เป็นลูกที่ดีไหมอย่างนี้รักคุณแม่
เป็นเพราะว่าท่านอยากให้เราเซฟเรื่องของการใช้เงินหรือเปล่าน้องบอกว่าไม่เลยค่ะ
คุณแม่เขาแค่อยากให้เรารับผิดชอบงานที่ได้รับมาให้เต็มที่
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเอาบ่วงกับละครอีกเรื่องให้เคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องเที่ยวเนี่ยค่อยว่ากัน

มีหลายเรื่องค่ะหนูมันไม่ได้จบบวกพี่เห็นหนูรับเยอะมากเลย

ตกลงรับตกลง ใช่ไหมคะ ยังไม่เห็นถ่ายเลยเนาะ
ก็มีช่องสามก็มีตั้งเยอะแล้วก็เดี๋ยวไปช่องวัน

เนี่ยมีหนังมีหนังใช่ ก็เป็นหนังเรื่องใหม่นี่แหละ เดี๋ยวมีหนังมีหนัง

นางจะไปอะไรอีกปีนี้นางไปไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วพี่ ค่ะ

วันนี้ดาราค่านิยมดาราเปลี่ยนไปเนอะ
ไม่ว่าจะเป็นดาราไทยดาราดาราชายดาราหญิง
จะต้องไปงานแฟชั่นวีค
ณเดชน์ยายาก็ต้องไปที่นิวยอร์กเพิ่งกลับ มา ใช่
ถ้าสมมุติคุณจะเป็นดาราแบบระดับเบอร์ต้น
ต้องมีการต้องได้รับเชิญไปงานแบบนี้

ซึ่งอย่างเขาบอกว่าอย่างของเกาหลีเองเนี่ยเดี๋ยวก็ดูสิก็ไป
แต่นางเป็นที่จับตาดูไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่า
คุณในปูปายาเนี่ยนำไปออกรายการรายการหนึ่ง
แต่คนเนี่ย กลับไปโฟกัสอืม สวยแซ่บมาก
ตอนที่นางเปิดกระเป๋าสตางค์ปรากฏว่ามีการศักยันต์ค่ะ

คือก็เลยไปถามว่าพี่สาวปูงอะ
ที่แบบว่าเนี่ยงานเพียบขนาดนี้เพราะเล่นของหรือเปล่า

บ่อยมากเลยน้องปูน
ผู้หญิงคนนี้นี่มีความหลากหลายในการเติบโตมาก
ชีวิตถ้าสมมุติเห็นยายปูมันจะไปเที่ยวเมาไงก็แล้วแต่นะ

แล้ว ก็จะอ่าน สมมติถามว่า ปูแกทำไมอะไรวะอ่านหนังสือตลอด เป็น คนชอบ อ่าน อ๋อหมาย ถึงว่า
หนูจะอ่านทำไงไม่ให้หนูแก่

แล้วก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว

นี่คือที่ใส่แว่นนี่คือปูเหรอ ใช่น้องปูค่ะ
ปู ปฏิบัติเข้าไปอะไรบ่อย ท่านวออะไรอย่างนี้บ่อยเหมือนกัน
ซึ่งนางนั่งสมาธิได้ทีเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ

แล้วก็นางก็บอกว่าเฮ้ยทั้งสองอย่างนั่นแหละ
สายพิธีกรรมนางก็มี นางก็มีสายมูเตรู
แต่สายธรรมะเนี่ยจริงนางก็มีอยู่แล้ว
ธรรมะก็คือธรรมชาตินะคะนางสอนกลับอีกนะคะ
สุดท้ายคือคิดดีทำดีประพฤติดีต่อสังคมกับคนรอบข้าง

ในวงการนี้ถ้าจะทำนิดทำหน่อยมันก็เพื่อความมั่นใจ
ทำอยู่แล้วไม่แปลกนี่ใครชวนไปไหนนางไปหมดนางบอก
ถ้าให้ทำที่ไหนดีมีขอบเขตไม่ได้หวือหวาอะไร
ก็ไปเหมือนกับคนพกพระแหละผิดอะไร
พอเราทำก็เงินทองไหลมาเทมาโอ้ยพี่อย่าเอาแบบนั้นเลย
จริงคนได้ดีก็คิดดีทำดีชีวิตก็ดีเยอะแล้วนะ
อย่างอื่นทำเพื่อความสบายใจดีกว่าอย่ายึดติดเป็นหลักการแล้วกันนะครับ
บางคนเนี่ยอย่างป้อมวินิตเนี่ยสมัยก่อนจะเอาแป้งมาถ่ายแต่งให้ชมพู่ที
จะต้องไปเสกถึงนู่นนะเธอสัง เอาแป้งไปเสก เอาแป้งไปเสก
แต่งหน้าในอาชีพการงานของเรา
อุ๊ยเหรอ ไปสักบนตลับ ไปให้หลวงปู่หลวงพ่อ
กระเทยแต่ละคนทุกวันนี้ชอบศักดิ์ชอบมือถือดูสิ
ก็เขียนกันสู้ตาย จะได้รับงานกันเยอะอะไรแบบนี้

เยอะ ทุกวันนี้ ไม่รู้ ต้องเหมาะต้องอาจารย์ไหนต้องหลวงพ่ออะไร แล้วเธอมีไหม
เมื่อก่อนหนูไปกับป้อมวินิตไงที่สังขา
พี่เอาอะไรไป ก็หนูก็ยังได้โฆษณากลับมาตอนนั้นตัวหนูยังได้โฆษณาสี่ห้าตัวเลย
บอกชื่อหลวงพ่อไปนี่ไปกันเลยนะเนี่ยวันนี้
ทุกวันนี้คือแบบว่าโอ้โหเมื่อก่อนนี้ต้องไปตรงตะเข็บชายแดนนะ
เหรอ ต้องไปแบบ ไม่ต้อง นี่ท่านย้ายไปไหนล่ะ
คนเรามันเมื่อโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยเนอะ
อะไรมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ มันเหนื่อยจริง ๆ

เด็กไง อ๋อนางแฮปปี้ตลอด น้องเขาก็แฮปปี้นะ
กัดฟัน happy ตลอดในเวลาตอนนี้ชีวิต happy ดี
ตอนนี้นางไม่มีแฟนเนาะ มีป่ะ แองจี้นางมีแฟนไหม อืม เอาอีกแล้วเขียนมาสิใครเนี่ย คนคนไทยหรือว่าต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาจริงๆ หรือว่า กลับไปดีกัน คนก็ยังเห็นไปกับคุณโน้ตไงคะ หรอ นางก็ไม่ได้เลิกกันนางก็เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ อืม ต่อกันค่ะ แต่เรา
เราชอบความนิ่งที่ที่เขาแบบว่าเขาเขาทันอะเขาเท่าทันกับสิ่งที่เขาทำ โอ้นางวุฒิก็มีช่วง
ตอนที่เขาอายุสิบสี่สิบห้าที่เขาว่านั้นคือเป็นเด็กแป๊ว

โตแล้วก็เออตัวเองทำอะไรรู้

จะไปทางไหนแล้วก็งานการก็ดี
อย่างบางทีเราเห็นภาพนางอาจดูเซ็กซี่ดูออก
นางเต็มที่กับงาน งานแบบว่าการกุศลงานทำบุญ ไปช่วย
นางก็ไม่ได้แบบว่านางว่าแล้วปูจะออกให้คนดูทำไม

มาสร้างภาพเราเคยไปเจอเขาเวียนเทียนไปเวียนที่เดียวกัน

ปทุมค่ะเขาไปเวียนเทียน เจอกัน เขามาจากงานน่าจะมาจากงานอะไรสักงาน วันนั้นเรา เจอกัน แองจี้ มาจากงานอะไรใช่ไหม เวลานางใส่ชุดขาว ซอฟนาง
โอเคแต่ก็แฮปปี้นางก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปวิ่ง

แล้วขนตาก็ทำอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ที่นางทำมาครบหมดแล้ว ดูดิ

โห ขอโหมาก แองจี้อะ
อกหักของคุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณมดดำเนี่ยมีรายละเอียดมากกว่าที่ฉันขอ
เสนอข่าวก่อนไม่คุณต้องมี
เขาออกมาสักพักแล้วไม่ใช่ว่าเขาอกหัก
แจงในไอจีเลยนะคะว่ายอมรับว่าอกหัก

ขอตัวเลขหกปีสิทำใจแล้วออฟบอกว่าเฮิร์ตสองวันพอ
เรื่องแค่นี้ไม่สามารถทำให้ชีวิตพังได้
ล่าสุดอ๊อฟปองศักดิ์เปิดเผยว่าตัวเองนั้นได้โดนเท

กับผู้ชายที่คบมาหกปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

มีทำใจไว้บ้างช่วงที่ห่างหายกันไป

ทางนั้นอยากเป็นเพื่อนกันอยู่
เราก็โอเคเป็นได้แต่ความสนิทใจคงไม่มีเหมือนเดิม
หากถามว่าทำใจนานไหมออฟตอบว่าเรื่องแค่นี้เบามากไม่
ไม่สามารถทำให้ชีวิตพังได้
แค่สองวันพอเพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ
ส่วนสาเหตุที่เลือกคนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองแน่นอน

เชื่อว่าสักวันหนึ่งคงได้เจอคนที่ดีพอแล้วก็คงจะเข้ากันได้
อันนี้ยังดีหนักกว่านี้นางก็เจอมาแล้วไง

ผู้ชายรักเอยเตยหอมนึกออกไหม

รักเอยเตยหอมในระหว่างนั้นก็เอาแหวนเพชรมามามา
ฉันชอบคำนี้ แล้วทำไมต้องเตยหอมด้วย อะ ทำไม รู้ว่า มันกลิ่นมันหอม คือแบบดูเป็นกลิ่นแบบว่าเบาๆบางๆ คำว่าเตยมี
คำว่าเตยก็เตยอะแม่ เออ เหมือนเตย หอม ก็คือความ รักของกระ เทยมันคงมันหอมหวาน แต่พอแบบว่านานๆ ไปมันก็จืดจางเหมือนแบบเอาต้มเอาใบเตยไปต้มนาน ก็คือกลิ่น อ๋ อ
โอ้ตายแล้ว โอ้เรียนรู้คำศัพท์
ปลาปลื้มชีวิตนางปลาปลื้ม

แต่ก็เงินช่วยผู้ชายไปแล้วจะเป็นล้านล้านอะ
โถพี่ออฟ ผู้ชายเหมือนชวนทำนู่นนี่
ไม่ชวน ลำบาก อีถึงเวลาปุ๊บบ้านลำบาก ขอเลย ให้เขาเลย
นู้นคงป่วยคือจริงเขาเป็นคนชอบช่วยคนอื่น
ถูกไหมคะพี่อ๊อฟเขาก็ช่วยเหลือ
ก็ผู้ชายอะ เวลารักอะไรแบบนี้ก็ รถเมย์รถเมย์ไม่ต้องดึงไปทางธรรมะหรอกจ้ะ ลองลองไม่
ต้องหรอกลอง ลอง แอง จี้ไปขอไอ้ออฟที่ไอ้ออฟมันจะให้ไหมไอ้ออฟมันก็ไม่ ให้หรอก เออ ปองสีไม่ใช่ใช่ไหม ตกลงแอง จี้ไม่ให้ก็เขาไม่ได้รักไง ออฟปองศักดิ์ไง
ของฉันน่ะ โอ้ยมันจะตบหนูให้ ถ้าสมมติคนเราชอบอะหรือลองให้อาจารย์กล้องของฉันเนี่ย
ไปขอสิคุณอุบลตอนแห้งเนี่ยเราให้อุบล
ชอบมากเอ๊ะอีกวันวันหนึ่งไปทำข่าวไปหลังเวทีเอ๊ะใครใส่ส้นสูงอยู่หลังเวที เพื่อ
มันนะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็ดีแล้วเธอมันเคยเกือบพิการ

ชีวิตคนเราเวลามันพลิกมันพลิกเลย
นางเคยคิดจะฆ่าตัวตายตั้งหลายรอบแล้วนะ
เพราะว่านางแบบว่าเป็นไม่สบายพี่
แล้วนางก็รู้สึกว่าทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านจน
เพราะว่าที่บ้านจะต้องเอาเงิน
มารักษา รักษาเขาโอ้พี่ออ

ดีแล้วพี่อ๊อฟเต็มที่ ทำความดี
ไว้ช่วงหน้าน้องเกรทฟิตหุ่นนะ
และความรักกับแฟนก็เลิศเลย

แล้วเตรียมตัวคอนเสิร์ตร้านตลับที่ขายบัตรหมดแล้วที่นั่ง
ยานแม่กี่คนเป็นใครบ้าง
สักครู่เดียวค่ะ ตินานัดใหม่
เรากำลังคุยกันคือไม่รู้จะทำหน้ายังไง
ถ้าไปบ้านพี่มดดำคุณผู้ชมก็ช่วยดูนิดนึง
เป็นบ้านที่ธรรมชาติมากค่ะจริงบ้านนี้

ครั้งก่อนที่มากับพี่หนุ่มพี่เล่าเรื่องพี่จับตุ๊กแก่

พี่มดดำเขามีคนเอางูมาปล่อยที่บ้าน

เขาเอามาเลี้ยงในฉากอะไรอย่างนี้ก็เอามาปล่อย
มาปล่อยไว้ในบ้านไม่ได้ใส่กรงอะไรนะคะ
เลี้ยงธรรมชาติปล่อยให้มันเลื้อยอยู่ในบ้านกันเลยทีเดียว

อีบ้าปลาไม่ได้สิปลาฉันเครียดตายสิ

น้องเกรสค่ะเผยคบขุนพลเป็นความต่างที่ลงตัว
จ้ะ จ้ะจ้ะ ซุ่มฟิตหุ่นรอลุ้นมีหลายหนังสือเนี่ยจีบถ่ายถูก

มากค่ะยาวผิวดี ขาว โอ โม่ มาก ขาวแบบ ขาว ขาว สูง

ใช่เรียกว่าปลูกต้นรักกับหนุ่มนักธุรกิจนะคะ
คุณขุนพลอิสระมานานสองปีแล้ว
ความรักของน้องเกรทก็ดูว่าจะไปได้สวยมาก
ช่วงนี้เนี่ยคุณเกรสเองก็ออกกำลังกาย

จะมีแพลนถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่ให้เราเห็นหรือเปล่า
เกรสก็บอกว่าถ้าเป็นแฟชั่นคงยังไม่ใช่เร็วนี้
เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมไม่เกี่ยวกับหุ่นนะคะ
แต่เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจตอนนี้ก็เลยถ่ายรูปลงไอจีก่อน
ถ้าหุ่นน้องเกรทยังไม่พร้อมนี่ไม่รู้คนอื่นจะเรียกว่าอะไร

คือแบบเป็นแบบว่าแข็งแรงแบบว่ามีเชฟอะ
แล้วมีเชฟแล้วมีกล้ามท้องมีครบขายาวอะไรแบบนี้

เขาบอกว่าก็เยอะนะคะเป็นพวกชุดว่ายน้ำ

กว่าจะตัดสินใจถ่ายหนังสือปิดหมดแล้วมั้ง
แรง ก็คิดกันเยอะๆเอาอีบ้า
ก็เห็นจะทยอยปิดกันเกือบหมดแล้ว
กว่าจะไปรอมีนาเมษาหนังสือปิดกันหมดทุกเล่มแล้วมั้ง
เอาจริงเลยนะจากป้าแก่คนนึงที่พูดนะตอนนี้เขาจะดูแต่ผู้ชายว่ะ
รถเมย์จริงคือผู้หญิงโป๊ไม่มีใครดูแล้ว

ยายอ้ำพัชราภายังไปอาบแสงจันทร์ในบ่อน้ำแล้ว

อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อ๋อเออเออเออเออเอาเอาเอาเอาเอา
อันนี้ไม่ได้พูดเพราะอยากดูแต่พูดเพราะปลง
ไม่แต่เอาจริงๆนะ
มันรู้จักฉันมันรู้จักฉันดี โห เออ เอ้า

คิมเคเดเชียน เอาคิมเคเดเชียนหายไปไหนแล้วคะ ไม่ใส่คะ ไม่มีมันขั้น
ช่างผมซัก เขาบอกเอาง่ายคือเขาออกกำ

เวลาจะถ่ายแบบเซ็กซี่ถ่ายชุดว่ายน้ำ

เขาเองก็เป็นคนสบายชิวค่ะ
อะไรก็ได้คือไม่ต้องขออนุญาตเล่าสู่กันฟังมากกว่า
ถามว่าเขาหวงหรือว่าห้ามไหมก็มีบ้างนิดหน่อยเห็นไหม
จี้พรุ่งนี้เธอทำผมเหมือนอาจารยิ่งศักดิ์สินี่ไง
อันนี้เหรอ เออ

เมื่อวานนี้ว่าจะไปดูพวกนางซ้อมกัน

สำหรับหก หกยานแม่หกยานแม่ ยานแม่

คอนเสิร์ตล้านตลับซึ่งบัตรขายหมดแล้ว
ทุกที่นั่งสามรอบ
ยานแม่มาจาก แปลว่าอะไร ยาน

คอนเสิร์ตร้านตลับหล่อนทันไหม

คือการขายเทปได้ล้านตลับนี่คือแบบ
มหัศจรรย์มากแล้วได้ตังค์กันจริงจัง

ที่แล้วเมื่อวานนางก็เต็มที่เห็นไหมล่ะ
ไหนโบอยู่ไหน โบสุนิตา

มีคุณคริสติน่ากีล่าคุณใหม่เจริญปุระคุณทาทายัง
คุณนัทมีเรียแล้วก็คุณโบสุนิตา

ทีนี้ถ้าอยากดูบัตรหมดแล้วจะทำไง
รถดำพาเข้าได้ไหม

จริงพี่ยังไม่มีบัตรนั่งเลย

ข่าวเช้า เช้าข่าวชัด

ไปคุมตัวหนุ่มดักฉุดสาว
เพื่อข่มขืนทำแผนที่จังหวัดราชบุรี

จะเป็นเครื่องบิน ยี่สิบ ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่การเมือง
ช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนแรงสุด

เดี๋ยวเย็นนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ไปกันก่อนนะฮะ